ไปอีกสักที่นะฮะที่วัดภูตภาวทอง
หนุ่มนักธุรกิจเขาเดินทางมากราบไหว้
องค์พ่อปู่มุจรินนคราช
วัดภูตภาวทองจำกันได้ไหม

ต้องมาลอดไอ้ช่องแคบตรงหินมหัศจรรย์นี่ไง

บางคนบอกผ่านผ่านไปไม่ได้ติดช่อง

เออแต่ส่วนใหญ่รอดได้น้องใบตองคุณพูดถูก
ที่วัดภูตภาวทองตะบนกุฎหมากไฟ

ที่นี่ถ้ามีโอกาสลองมากราบไห้กันดู

มาจากกรุงเทพฮะเดินทางมาชมความสวยงามของวัด

องค์พ่อปู่มุจรินนคราชพญานาค
เจ็ดเซียนที่ประดิษฐานอยู่รอบ
สะบกขรณีสระน้ำโบราณศักดิ์สิทธิ์

คุณดารันน่วมสิรินักธุรกิจ
คนนี้เขาเป็นผู้ที่นำเข้าเครื่องสำอาง

แล้วเขาบอกว่าเขามีความเชื่อความศรัทธาต่อองค์พญานาค
แล้วเพิ่งจะเคยมาวัดภูตภาวทองครั้งแรก
เลยถือโอกาสมากราบไหว้เนาะ

พันปีสองพี่น้อง
ที่ชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนทอง
และเจ้าแม่ทองทิพย์ไง

ถ้าเจ้าไม่ป๊อกแล้วก็สนุกแน่ เรียบร้อย
อย่าไปทางนั้นอย่าพาไปทางนั้น

อย่าไปโฟกัสกับมันมากจนเกินไป

หลายคนใช้ชีวิตด้วยการเอาหัวจิตหัวใจไปอยู่กับมัน
ค่ะ สุดท้ายหัวจิตหัวใจของคุณนั้น

ใช่ขยี้จนแตกสลาย
แล้วก็ลอยไปหากองสลาก

ติแล้วกันคุณผู้ชมเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะรวบรวมเรื่องความเชื่อมาฝากแล้ววันนี้
ที่แรกที่จะพาไปจังหวัดเชียงใหม่ไปขอโชคจากเจ้าพ่อเวียงเศรษฐี
ชื่อก็มงคลอยู่แล้วไม่ไปไม่ได้แล้วนะคะที่วัดเวียงเศรษฐี
ตำบลหนองแฝกอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
มีชาวบ้านแห่มาขอโชคขอลาบกันที่นี่ค่ะที่ศาลภายในวัด
ซึ่งเป็นที่อยู่ของรูปปั้นเจ้าพ่อเวียงเศรษฐี
ก่อตั้งเวียงเศรษฐีแห่งนี้นี่เอง
เชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครมาขอโชคแล้วเนี่ยจะโชคดีกลับไปทุกคนเลยนะคะ
คุณลุงที่เขาเคยมาร่วมปั้นรูปเหมือนเจ้าพ่อเวียงเศรษฐีเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนที่ยกเข้าไปในศาลเนี่ยยกห้าคน
คนเนี่ยยกยังไงก็ยกยกขึ้นไปเนี่ยยกลงจากรถยกได้ใช่ไหม
แต่พอเคลื่อนย้ายขึ้นไปบนศาลห้าคนเดิมยกไม่ขึ้นแล้ว
ตอนแรกเนี่ยห้าคนแรกจะยกลงจากรถยกได้
พอจะเคลื่อนขึ้นศาลทำไมถึงยกไม่ได้
ก็ต้องเกณฑ์คนมาช่วยอีกทั้งหมดสิบคน
จะสามารถยกเข้าภายในศาลได้
ก็เชื่อกันว่าเจ้าพ่อเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีอิทธิฤทธิ์ในตัวเองนะ
ก็เลยร่วมกันตั้งชื่อว่าเจ้าพ่อเวียงเศรษฐี
และมีคนที่มาขอโชคขอลาบแล้วเขาประสบความสำเร็จกันไปก็เป็นจำนวนมาก
และที่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงก็คือ

ดูซิเจ้าพ่อเวียงเศรษฐีจะให้ยังไงอันนี้สุดแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ

ใกล้เคียงอยู่เหมือนกันไปดูกันต่อเลยนะจ๊ะ
ที่อุดรธานีค่ะ
ไปที่วัดศรีทรงธรรมบ้านหนองกล้าหมู่หกตำบลดอนหายโศก
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ

คนเนี่ยมักจะไปทำการเสี่ยงโชค

ส่องที่ขันน้ำมนต์จนกระทั่งว่า
มีคนถูกโชคได้ลาบงวดที่ผ่านมากันแล้ว
สำหรับขันน้ำมนต์รอบนี้นะคะอยากจะให้ไปดูเหมือนกัน

เพราะเขาว่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่

มันก็แล้วแต่คนคุณผู้ชม
งวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะ

แต่คุณผู้ชมจะคิดจะพิจารณาเอาเองค่ะ
อะงั้นจัดให้อีกสักหนึ่งไข่

วัดโบดราชศรัทธาตะบนบางรกรรมอำเภอโพทอง

หลายคนรู้หลายคนเห็นหลายคนเคยฟัง
ว่าไอ้ไข่จากที่นี่เนี่ยเขามาจากไหน
นครศรีธรรมราชรู้กันดีอยู่แล้ว
ก็มาจากออริจินัลเขาเลยนะครับ
หลายคนเข้ามาที่นี่ได้โชคได้ลาบกลับไปเขาก็จะนำ
พวกขนมเปี๊ยะรูปปั้นไก่ชนชุดทหารหนังกะติ๊ก
ของเล่นต่างมาถวายให้กับไอ้ไข่ที่นี่ครับ
และนอกจากนี้เขาก็มาจุดประทัดแก้บนกันไป
ก็หวังจะได้สมใจปรารถนา
คราวนี้ยังไม่ได้จุดประทัดแต่ว่า
ไปส่องอะไรน้ำตาน้ำตาเทียนที่อยู่ในอ่างน้ำมนต์นั่นแหละครับ

งงไปหมดไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่กล้าพูดแล้วครับว่ามันคืออะไร
แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันจะคิดจินตนาการว่าเป็นอะไร
เพราะดูแล้วเนี่ยยังไงซะก็ต้องใช้วิจารณญาณ
ในการรับชมกันด้วยนะครับ
ยังมีอีกหลากหลายที่หลากหลายองค์เห็นไหมที่เราตั้งเอาไว้นะ